คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องเศร้า
ที่มีนักศึกษาสาวสามคนค่ะ
คาดว่าเขาเครียดปัญหาส่วนตัว
เขาจูงมือกันชวนกันไปกระโดดน้ำตาย
นี่ค่ะกระโดดลงไปที่แม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็มีคนไปช่วยนะรอดหนึ่งคน
แต่อีกสองคนเนี่ยช่วยไม่ทันเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ตำรวจสนบวรมงคลพร้อมแพทย์เจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบค่ะ
มีผู้หญิงยังอายุไม่เยอะเป็นแบบนักศึกษาสามคนนะคะ
จูงมือกันไปกระโดดแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่สะพานพระรามแปดนะคะเป็นพื้นที่ของเขตบางพลัด
คือผู้หญิงสองคนกำลังจะจมน้ำ
อายุยี่สิบเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง
อันนี้คือคนที่ช่วยขึ้นมาได้ รอดชีวิตคนเดียว รอดชีวิตคนเดียวนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าอีกคนนึงยังหาไม่เจอ
อาสากู้ภัยนักประดาน้ำก็ช่วยกันค้นหา
คนที่รอดชีวิตบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าสามคนก็เป็นเพื่อนกัน เรียนที่เดียวกันอยู่หอพักด้วยกันแถวแถวดินแดง อืม
เมื่อคืนนี้สามเมษายนน่ะนะคะช่วงสี่ทุ่ม นั่งแท็กซี่ออกจากหอพัก
มาที่สะพานพระรามแปด มาฆ่าตัวตายพร้อมกัน
เขาบอกว่าเขามีปัญหาส่วนตัว แต่ตอนเช้าคนเยอะค่ะ
ก็เลยเดินไปที่สะพานพุธจะไปฆ่าตัวตายที่นั่น
ปรากฏว่าอ้าวคนเยอะเหมือนกัน
ก็ย้อนกลับมาสะพานพระรามแปดอีกรอบ
ตัดสินใจกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานพระรามแปดนะคะ
คุณสุปรีดามหายศนักข่าวของเราก็ไปที่ใต้สะพานพระรามแปดนะคะ
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุก็ไปคุยกับคนที่เขาอยู่แถวนั้นน่ะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นนักศึกษาสาวสามคนนี้
ไปนั่งดื่มเบียร์กันก่อนที่โป๊ะเรือ
ตั้งแต่ประมาณตีห้าจนแปดโมงเช้า
เห็นสามคนนี้สะพายกระเป๋าแล้วก็ไปนอนใต้สะพานพระรามแปด สอง
คนนอนอีกคนนึงนั่ง
สักพักนึงทั้งสามคนเดินไปด้วยกัน
หยุดที่ฝั่งขวาของโป๊ะเรือ
ตอนนั้นคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็ไม่ได้คิดอะไร

หันไปดูอ้าวสามสาวกระโดดลงน้ำไปแล้ว
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ตะโกนเรียกให้คนไปช่วยค่ะ
เขามานั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เช้ามืด

โมงแล้วก็เดินไปตรงโป๊ะ
ผู้หญิงสามคนมันมันนอนนี่มันนอนอาแบบนี้

นอนสองคนสองคนอีกคนนึงสามคนตัวเล็กนั่นนี่ร้องไห้นั่น
มีนอนเล่นมานั่งนอนเล่นอะไรกันอย่างนี้ค่ะ
มาไม่นานสักพักนึงเขาไปเดินกันไปจุงกันเลยสามคน

นึกว่าไปนั่งเล่นหรืออะไรกันอย่างนี้

เป็นศพแล้วเรียบร้อยแล้วพี่
พลเมืองดีที่เข้าไปช่วยจนรอดชีวิตหนึ่งคนเนี่ยนะคะ

ได้ยินเสียงคนตะโกนขอความช่วยเหลือว่ามีคนจมน้ำที่โป๊ะเรือ

ตอนนั้นเห็นผู้หญิงคนนึงสภาพคือนอนหงายลอยในน้ำแล้ว
ตอนแรกคิดว่าเป็นศพคนตายลอยน้ำ
แต่ในระหว่างที่ยืนดูเห็นว่าผู้หญิงคนนี้กระพริบตา

ตะโกนให้คนช่วยส่งห่วงยางให้
ตัวเองก็กระโดดลงไปในน้ำเพื่อช่วย
ระหว่างที่ลอยคอพาผู้หญิงคนนี้เข้าฝั่ง
พูดตลอดเลยว่าพี่ช่วยหนูด้วยนะช่วยหนูด้วย

นี่ค่ะคือตั้งใจจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
แต่พอถึงวินาทีความเป็นความตายจริงเนี่ย

แล้วก็เป็นห่วงเพื่อนด้วยแล้วเพื่อนจะรอดไหม

คือช่วยหนูด้วยกับเพื่อนหนูอยู่ไหน
พอช่วยขึ้นมาได้ก็ไม่ได้ถามอะไรจากน้อง
เพราะว่าน้องยังช็อกอยู่ก็ให้เจ้าหน้าที่ดูแลต่อ
แต่พลเมืองดีคนนี้บอกว่าตอนที่ลงไปช่วย
เห็นน้องผู้หญิงคนนี้คนเดียวเพื่อนอีกสองคนไม่เห็น
ก็เลยคาดว่าเพื่อนอีกสองคนคงจม
แต่น้องคนนี้ไม่จมเพราะสะพายกระเป๋าเอาไว้ที่หลัง
แล้วมันเหมือนกับมีแรงดันอะไรอยู่มันลอยอะ
คือกระเป๋ามันจะมีอากาศอยู่ข้างใน
หงายนอนหงายอยู่แบบนี้ค่ะ

คนเดียว เห็นเห็นเห็นเฉพาะมือหรือเห็นเป็นตัวเลย?

นอนตีกันเชียงอย่างนี้มีกระเป๋าหนุนหลังอยู่

มันก็จะจมอยู่แล้วกระเป๋ามันอิ่มน้ำแล้วอะ
ตอนดึงเขาเข้ามาเขาบอกพี่ช่วยหนูพี่ช่วยหนู
ก็บอกไม่เป็นไรน้องพี่กำลังช่วยน้องนะน้องใจเย็นนะ

เหมือนแบบช็อกน่าจะช็อกแบบตัวสั่นอะไรอย่างนี้
ถามหาเพื่อนถามหาเพื่อนอีกสองคน
คือโชคดีที่สะพายกระเป๋าเอาไว้ที่หลัง
กระเป๋ามันยังมีลมอยู่ยังไม่อิ่มน้ำยังไม่จมลงไป

ดีที่พลเมืองดีคนนี้ไปช่วยเอาไว้ได้ทัน
แม่ของคนที่รอดชีวิตนะคะบอกว่า
ลูกสาวกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ยก็อยู่หอพักด้วยกัน
แต่ช่วงที่มีการระบาดของโควิดสิบเก้า
แม่ก็เลยบอกลูกว่าอย่าออกไปไหนนะ
แม่บอกด้วยว่าคือทางบ้านไม่ได้มีปัญหาครอบครัวอะไรเลยนะ
ส่วนลูกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูกก็ไม่เคยเล่าให้แม่ฟัง
แต่ว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมามีจิตแพทย์โทรศัพท์ไปหาแม่
บอกว่าลูกสาวแม่ไปปรึกษาจิตแพทย์
แต่ด้วยความที่น้องเนี่ยยังอายุน้อย
ทางโรงพยาบาลทางจิตแพทย์ก็เลยบอกว่าต้องโทรหาแม่
ให้แม่ไปด้วยพาลูกไป ใช่พาลูกไป ไปด้วย

ก็อยากจะรู้ว่าลูกมีอาการเครียดอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะ
เมื่อวานนี้โทรหาลูกเป็นสิบรอบเลยแต่ลูกไม่รับสาย
รู้อีกทีคือลูกไปกระโดดน้ำตายกับเพื่อน
แม่บอกว่าแม่เองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสาเหตุความเครียดของลูกคืออะไร
ส่วนพ่อบอกว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุ
ก็รับตัวลูกสาวกลับมาที่บ้านที่สมุทรปราการ
เมื่อสามวันก่อนก็ให้ลูกเอาเงินไปจ่ายค่าห้อง
คือให้เงินไปด้วยนะแต่ว่าก็ไม่ติดต่อ

ซึ่งพ่อบอกว่า เพื่อนลูกอีกสองคนที่จมน้ำเสียชีวิตที่ไปกระโดดน้ำด้วยกันกับลูกเนี่ย
พ่อก็รู้จักเป็นคนบ้านเดียวกัน
เรียนด้วยกันตั้งแต่สมัยมัธยมปลาย
ทีนี้ก็เลยไม่รู้เลยว่าสามคนนี้ที่เขาเป็นเพื่อนกันมานาน
เขาอยู่หอพักเดียวกันเรียนที่เดียวกัน
ทำไมถึงเครียดขนาดที่ว่าจูงมือกันไปกระโดดน้ำตายอะค่ะ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเครียดเรื่องส่วนตัวนะคะ
ได้ข้อมูลจากน้องที่รอดชีวิตอยู่คนเดียว

ช่วงสองเดือนก่อนสามคนนี้สามสาวเขาอยู่ด้วยกัน
แล้วในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาคุยกันตลอด
วางแผนกันตลอดวางแผนจะฆ่าตัวตายด้วยกัน
วางแผนกันมาสองเดือนคุณผู้ชม
ก็ต้องส่งตัวน้องที่รอดชีวิตนะคะไปตรวจที่โรงพยาบาลสิริราช

ส่วนอีกสองคนที่เสียชีวิต
ก็ต้องส่งศพไปที่โรงพยาบาลสิริราชเหมือนกัน
แล้วก็ต้องติดต่อญาติให้มารับศพ
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนา
ดังนั้นคือตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเครียดเรื่องอะไรกัน
รู้แค่ว่าเคยไปปรึกษาจิตแพทย์
รู้แค่นี้แล้วก็วางแผนฆ่าตัวตายมาสองเดือนอะ
ระหว่างนี้ถ้านำตัวลูกคนที่รอดชีวิตกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว
ก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดพูดคุยกันบ่อยขึ้นนะคะ